คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเรื่องนี่เลยคอนเซ็ปต์นี้ผมชอบและเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนใครก็ชอบ
เล็กไม่ใหญ่พี่ชอบครับ

แต่อย่าใช้คำว่าแบบนี้เลย
เพราะว่าแบบนี้ดิฉันว่าน่าจะเป็นยางในรถสิบล้อ

โอ้เอวพริ้วเอวหวาน

ใช่ไหมคุณชิสาต้องร้องโอ้ยเนาะ

แล้วหมุนทีเอวไม่สะเทือนเหรอครับ
สะเทือนค่ะสะเทือนไส้ติ่งเลยตอนนี้
โอ้โหนี่มันเป็นที่มาของเพลงจริงนะ

เพลงอะไร
ของคุณเท่งไงผมอาจจะร้องผิดนิดนึงนะ

เป็นเอวไงแต่เรื่องของเรื่องดูแล้วก็สนุกดี

หรือที่เขาใช้จัดแสดงอะไรมันก็มีเหมือนกันนะ
เพราะว่าถ้าคนที่เขารู้ทริคเขาก็จะหมุนได้

เออแต่ก็ต้องแข็งแรงไงเราเองก็ต้องฝึกมากล้าม เนื้อเราต้อง

ฝึกอดทนนะคะแต่มันเป็นกิจกรรมที่ดีพรุ่งนี้ให้คุณเล่น
ใช่ไหม
มันทำให้มีเอวอะเขาว่าอย่างนั้นเพราะมันจะทำให้เอวเราได้แบบ
แต่เล่นวันเดียวไม่มีนะ
หลายคนเล่นคนเดียวระบมแล้วหยุดแล้วพอแล้ว
จริงมันก็ไม่ง่ายนะมันก็ต้องฝึกเหมือนกัน

แต่ว่าก็เป็นกิจกรรมยามว่างเพลินได้เหมือนกันนะคะ